คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
จริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน
ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
แต่ต้องนำมาเล่ากันเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์สลด
มีผู้เสียชีวิตค่ะแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวาน
คนเสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กยอดกระตันยู
อายุแค่สิบเจ็ดอยู่มห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่นะคะ
ชื่อน้องฟิลคือวันที่เกิดเหตุเนี่ย
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นลักษณะของกลุ่มวัยรุ่นตีกัน
เป็นสิบคนยกพวกตีกัน แล้วมีหนึ่งในนั้นมีปืน อ่า
แล้วยิงปืนกระสุนพลาดไปโดนน้องฟิล

ฟิลกำลังช่วยลุงทำงานอยู่แถวนั้นพอดี

แล้วน้องก็เสียชีวิตแล้วเมื่อวานดูสิ

คือพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาอยู่แถวนั้นน่ะ
เขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายเอาไว้

ตั้งใจจะเอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีแล้วฮะ เพราะว่าเวลาไอ้พวกนี้มันตีรันฟันแทงอะไรกันเนี่ย ใช่
มันไม่ค่อยโดนกันเอง อืมมันไปโดนคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยอะ
แล้วเนี่ยเป็นสิบคนนะมีทั้งอาวุธมีไม้มีอะไรแล้วมีปืนไง
ไม่น่าเชื่อนะว่าไอ้พวกนี้เป็นสิบนะมันยิงกันเองมันไม่โดนพวกมันนะ
ค่ะแล้วมันไปโดนชาวบ้านไปโดนคนที่เขาไม่รู้อิโน่อีเหน่
ถูกลูกหลงอีกแล้วนะ ใช่ไปโดนน้องฟิลนายอิสระผานัท
อายุแค่สิบเจ็ดนะคะเป็นนักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
คือน้องเขาอยู่แถวนั้นเขากำลังช่วยลุงทำงานอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
มันก็ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่ท้อง
ตอนแรกอาการสาหัสแต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตแล้วเมื่อวานอะโอ้โหดูสิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่แปดตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนคุณลุงของน้องฟิลคุณลุงอุดมผานัทอายุห้าสิบสาม
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนะคะคุณลุงกับน้องฟิลรับจ้างขนย้ายชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ที่บ้านหลังนึง
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกันมาครับ
จอดรถลงจากรถจักรยานยนต์แล้วมาทะเลาะวิวาดกันอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
ต่างฝ่ายต่างกำลังโอ้โหรุมทำร้ายกันนะวิ่งเข้าใส่กันนะ
คุณลุงกับน้องฟิลได้ยินเสียงดังก็เลยขยับออกออกมายืนดูอยู่ห่าง

ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดคุณลุงบอกว่าตกใจมากเพราะว่าไปโดนเอาหลานชายก็คือน้องฟิล

ฟิลถูกลูกหลงอะแล้วกระสุนปืนมันเจาะเข้าที่ท้องเลยอะ
เนี่ย กลุ่มหนึ่งก็เสียงโวยวายมาทางบ้านหมากยางโพทอง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ วัยรุ่นหนองพับ ก็ วิ่ง
ไล่กัน พอวิ่งไล่กันแล้ว ก็ได้ยินเสียงระเบิด ครับระเบิดขวดเนาะ
ระเบิดขวด สามนัด สามนัดสามจุด ครับ แล้ว อีกที ก็ไล่กันไป
แล้วก็ไล่กันมา ก็มาปาระเบิดอีกสาม เออครับ เป็นหกเลย
เป็นหก แล้วผมกับไอ้ฟิวก็ก็ออกมายืนดู เออปลาระเบิดหก ครับ
ออกมายืนดูแล้วก็สองฝั่งนี้ก็เผชิญหน้ากันแล้ว ครับ แต่แต่ไอ้ฟิว
นี่ไม่รู้เรื่อง ผมก็ไม่รู้เรื่อง ครับ เพราะว่าพากันมาขนของต่างหาก
พากันมาขนของต่างหาก เออทางนู้นยิงไม่ถูกกันมาเลยพามาถูกเรา
ทางนู้นยิง ยิงใส่คู่ต่อสู้แต่ไม่ถูกคู่ต่อสู้แต่มันถึกไอ้ฟิว
ก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่ากระสุนเจาะเข้าที่ท้องแล้วไปตัดเส้นเลือดใหญ่ไง
อืมน้องก็เลยเจ็บสาหัสส่งตัวไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตช่วงสายสายเมื่อวาน โอ้โห มันเข้าท้องพอดีนะ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอเขาก็ผ่าศพพิสูจน์นะคะเอาหัวกระสุนปืนที่ฝังในออกมา
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นหัวกระสุนปืนชนิดไหนนะครับเดี๋ยวก็ต้องส่งไปพิสูจน์หลักฐานก่อน
ซึ่งร่างของน้องฟิลญาติก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลท่าหัดยาวอำเภอโพนทรายโอ้โหคุณผู้ชม
พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเนี่ยเศร้าเสียใจกันมากนะ
คุณยายของน้องฟิลค่ะคุณยายโสภานาวาอายุหกสิบเจ็ด
ก็เล่าทั้งน้ำตาเลยว่าน้องฟิลเป็นเด็กดีมากยายเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
ฟิลไม่ชอบเที่ยวนะช่วยทำงานที่บ้านตลอด
ซักเสื้อผ้าล้างจานทำอาหารให้ยายกินขนาดเป็นเด็กผู้ชายนะ
มีเวลาว่างก็ไปรับจ้างทำงานหาเงินเอามาช่วยเหลือครอบครัว
แบ่งเบาภาระครอบครัวค่ะคุณยายบอกโอ้โหทำใจไม่ได้จริงจริงอะ
ต้องมาสูญเสียหลานชายที่แบบยอดกระตันยูแบบนี้
อยากจะให้เจ้าหน้าที่รีบจับคนร้ายมารับโทษตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ

ยงว่าแต่มีผู้รับว่าแต่มีผู้ว่าอย่างไปเลยตำรวจเอ้ยให้เห็นคุณค่าหัวอกของ
ส่วนพ่อแม่ของน้องฟิลนะคะ
ก็บอกเลยว่าเสียใจมากที่ต้องมาสูญเสียแบบนี้

ด้วยอายุยังแค่สิบเจ็ดนะคะ
แล้วก็คือจริงแล้วคนที่ก่อเหตุกลุ่มวัยรุ่น

เขาก็รู้ตัวว่าใครก่อเหตุอะไรยังไง

ญาติของกลุ่มที่ก่อเหตุมาคุยด้วยเหมือนกันนะ

ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ

ร้อยตำรวจเอกชยพลศรีบุตรดีรองสารวัตร
สอบสวนตำรวจภูทรโพนทราย

ได้มีการสืบสวนสอบสวนพยานแวดล้อม
และคลิปหลักฐานจากโทรศัพท์มือถือของพลเมืองดี

ตอนนี้เรียกคนก่อเหตุมาพบพนักงานสอบสวนแล้ว

นายสุริยันชูครำหรือตาน
นายภาคภูมิบุญล้อมหรือเอ็ม
และนายปฏิพาณลำเกาะกลางหรือในบอล

ก็เป็นคนในตำบลเดียวกันกับน้องฟิลแหละ

จากการสอบสวนเบื้องต้นทั้งหมดยังคงให้การปฏิเสธค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ฝากไปถึงญาติของผู้ตายด้วยนะคะ
ญาติของน้องฟิลนะคะตำรวจบอกว่า
มั่นใจได้เลยว่าตำรวจจะนำตัวคนก่อเหตุ
ลงโทษตามกฎหมายให้ได้ครบถ้วนแน่นอน
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเก้าเมษายน

แต่ถ้าดูจากในคลิปเนี่ยมันมากกว่าสามคนแน่นอน

แล้วไอ้พวกนี้เนี่ยต้องมีคนบอกมัน
ต้องมีคนแนะนำมันว่าให้ปฏิเสธไว้ก่อน

ไม่งั้นจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมให้ปฏิเสธก่อน

ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าเป็นของใคร
เป็นกระสุนจากปืนกระบอกไหนอะไรยังไง

ใช่ก็เป็นคนในพื้นที่เขาน่าจะหาไม่ยากอะ
ก็ไม่รู้จะสัญหาคำไหนที่มันจะออกทีวีได้นะ
นอกจากคำว่าแหมมันเลวจริงนะ